สนับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ
หลังจากได้เห็นสเต็ปการตีเส้นบะหมี่แบบสดจากเชฟหยาง
นูเดิลมาสเตอร์มือดีของที่นี่กันไปแล้ว
เชฟหยางก็ไม่รอช้าหยิบกระชอนลวกเส้น
ลีลาการทำเมนูจากบะหมี่เส้นสดที่เพิ่งตีเสร็จหมาด
มาครบทั้งเมนูน้ำเมนูแห้งทั้งแบบใสคลีนคลีและเผ็ดร้อนสไตล์หมาล่า
เอาเป็นว่าความอลังการงานเส้นอาจสัมผัสได้ด้วยตา
แต่เรื่องของรสชาติเนี่ยต้องเป็นหน้าที่ของเฮียน็อตแล้วล่ะค่ะ
โอ้โหเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแหมสามเมนูนี้อลังการมากๆเลยเชฟ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเริ่มจากไหนก่อนดีเอาอันนี้ก่อนแล้วกันครับผมอันนี้คือ

เนื้อวากิวนะครับเป็นแบบน้ำ

ก็เทคนิคการทำก็มี อ่า เนื้อวากิวต้องสด แล้วก็บะหมี่นะ
แล้วก็น้ำซุปน้ำซุปต้องให้ถึงที่ครับ

วัตถุดิบดีดีครับทำให้อาหารรสดีรสเลิศอยู่แล้ว

อันนี้เป็นกุ้งล็อบสเตอร์ นะ อืม
ก็คือซุปเดียวกันแต่ว่ากินด้วยมีซอสตรงนี้

เซี่ยงไฮเวลาทานนี่คือใส่ไปในนี้หรือว่ายังไงครับ

เป็นตั้งเดิมเลยสมัยโบราณนะ
เป็นหมาล่าชื่อของ เมืองจีนเขาเลย

เทคนิคของบะหมี่น้ำกับบะหมี่ที่เอาไปผัดนี่มันแตกต่างกันไหมครับ

หมี่น้ำก็คือว่าต้องการให้มันดึงให้สดให้มัน เส้นให้มันนุ่ม
แล้วแบบผัดล่ะมันต้องใช้เทคนิคยังไงบ้าง?
ถ้าผัดนี่ก็คือว่าต้องให้เส้นให้แข็งนิดหนึ่ง
เวลาผัดแล้วมันจะไม่ไม่เละ
เอาล่ะชิมกันดีกว่า

น้ำซุป สำคัญคือน้ำซุปนี่นะฮะ

คือแทบจะไม่ต้องปรุงรสอะไรเพิ่มเติมนอกจากว่าคุณชอบกินเผ็ด อย่างคนไทยชอบกินเผ็ดก็เติมอาจจะเติมพริก เท่านั้นเอง แต่ส่วนใหญ่ ถูกต้อง พริกหน่อย ครับ
ทานด้วยน้ำซุปแบบนี้มันก็รู้สึกเช็งเชงอยู่แล้วใช่ไหมครับก็คือรู้สึกทานแล้วมันสดชื่น ครับ

มันไม่เหมือนเส้นบะหมี่ทั่วไปที่แบบสำเร็จรูปครับ
ไม่เหมือนกันครับ ไม่เหมือนเลยมันจะมีความนุ่มของมัน
ถูกต้อง แล้วก็จะมีเหมือนมันดูดซับน้ำซุปได้ดีกว่า ครับ
รสชาติของน้ำซุปมันไปอยู่ในเส้นเลยถูกต้อง
ก็จะมีรสชาติของซุปที่มีความหอมแล้วก็ความหวานตัวนั้นอยู่ในตัวนี้ด้วยเลย ถูกต้องครับ
ผสานลงตัวเป็นอย่างดีนะฮะ ครับ
เนื้อวากิวสดสดมันนุ่มนุ่ม ทำให้มันสุกด้วยน้ำซุปร้อนเท่านั้นจบเลย ใช่ครับ
ไม่ต้องลงไปลวกไม่ต้องอะไรคือว่าใส่น้ำซุปขึ้นไปแล้วก็จะสุกเลย ครับ แค่นี้เลย
อันนี้ก็จะเหมือนกันครับแต่เราต้องใส่ ตัวเราต้องใส่ ใส่เยอะมากเชฟแนะนำหน่อย
เอาล่ะใส่ตรงนี้เข้าไปปั๊บ จะเอาเผ็ดหรือเอาอะไรเติมได้ลง
แล้วก็คลุกเคล้า ให้เข้าน้ำเข้าเนื้อตัวนี้ก็ได้ความหอมของพริกขึ้นมา ครับ ให้ความหอมพริกขึ้นมาอาจจะมีเผ็ดนิดนิด
รสชาติมันโดดขึ้นมาเลยว่ามีความหอมของพริกขึ้นมาด้วย รวมกับความ หวานของน้ำซุปอยู่แล้วเนี่ย ใช่
มันก็ได้รสชาติที่แตกต่างครับกินกับอาหารทะเลแบบนี้มันก็เข้ากันนะใช่ครับ.
มาอันนี้ดีกว่าอันนี้ต้นตำรับนี่ซอสหมาล่าตัวนี้นะครับผม
ขอชิมหน่อยแล้วกันนะเชฟนะ วิธีการทำก็ไม่เหมือนกันแล้วเพราะว่าครับ ครับ

ชาติครบมีความหอมของหมาล่า ความเผ็ดร้อน ถูกต้อง
ที่มันจะอบอวนอยู่ในปากของเรามันจะได้รสชาติของอาหารกวางตุ้งแท้เลย
ครับอืมนี่เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเมนูเส้นเป็นแค่สามเมนูเท่านั้น
ครับทางร้านเนี่ยมีเมนูเส้นทั้งหมดกี่เมนูครับ ก็สิบกว่าเมนูอะนะ
ทำได้หลากหลายขนาดนั้นเลย เป็นกวางตุ้งแท้แท้หรือว่ามีการผสมผสาน ครับ
อ่าก็มีผสมผสานบ้างนะกวางตุ้งเท่ๆก็มีอยู่อ่าสี่ห้ารายการอยู่แล้ว
เพราะว่าเป็นต้นตำรับอยู่แล้ว ต้นตำรับตรงนี้มีอยู่แล้ว
นั่นคือว่าตามหลังคือว่าเป็นคือว่าผสมผสานกับพวกเอ่อ
เซี่ยงไฮบ้างพวกเสชวนบ้างอะไรครับ แต่จุดเด่นอยู่ที่ตัวเส้นนี่แหละ
ที่ยังเป็นวิธีการทำแบบดั้งเดิมก็คือทำมืออยู่แล้วจะได้รสชาติที่มัน
แปลกกว่าเส้นบะหมี่ที่เราคุ้นเคยอันนี้แนะนำให้ลองมาชิมนะ
นอกจากเมนูเส้นครับทางห้องอาหารดานาซี่เนี่ย
มีเมนูอื่นอื่นอะไรอีกบ้างครับ มีครับเป็นอลาคาร์ทครับ
ทั้งหมดกี่เมนู เมนูติ่มซำผมมีทั้งหมดสี่สิบกว่าสี่สิบกว่าอย่างครับใช่ครับ มีให้เลือกมากมายเลยนะครับ อยากจะมาทานติ่มซำที่ห้องอาหารไดนาสตี้นี่ต้องมากี่โมง ผมเปิดสิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง
ช่วงกลางวันนี้เป็นติ่มซำ ใช่ครับติ่มซำรวมทั้งอลาคาร์ทรวมทั้งบะหมี่ด้วย
เมนูเส้นก็ทานได้เหมือนกันแล้วช่วงเย็นล่ะครับเปิดกี่โมงครับ
ช่วงเย็นก็หกโมงถึงสี่ทุ่มครึ่งครับสี่ทุ่มครึ่ง.
เห็นความสวยงามใหญ่โตรับลูกค้าได้มากมายพร้อมกับรับประทานอาหารจีนกวางตุ้งแท้แบบนี้นะครับ
พบกับเชฟได้ทุกวันใช่ไหม เชฟอยู่ทุกวันใช่ไหม โอเค งั้นวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับผมขอบคุณครับ ครับผม ได้ อยู่ทุกวันครับ ไม่มีวันหยุด โอกาสหน้าเจอกัน
แม้เห็นหน้าตาของเฮียน็อตแล้วคงการันตีความฟินและความอร่อยได้แล้วใช่ไหมล่ะคะ
ระหว่างบะหมี่กุ้งล็อบสเตอร์ซอสเซี่ยงไฮ้บะหมี่เนื้อวากิวสไตล์ฮ่องกง
และบะหมี่ซอสหมาล่าเมนูเส้นชามไหนเป็นเมนูที่คุณชื่นชอบมากที่สุดพร้อมเหตุผล
เหตุผลของใครถูกใจทีมงานเล่าเส้นเป็นเรื่องมากที่สุด
ไปอิ่มอร่อยตามรอยเล่าเส้นเป็นเรื่องแบบฟรีๆจำนวนสี่รางวัลรางวัลละหนึ่งใบ
มูลค่ารางวัลละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หลังรายการจบ
จนถึงวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อย

ขอให้ทุกคนโชคดีนะจ๊ะ ส่วนตอนนี้เราจะเดินทางค้นหา
เส้นกันต่อ โดยเราจะเดินทางมุ่งหน้าสู่ที่ราบสูงของประเทศไทย ไปที่จังหวัดอุดรธา
นี สาเหตุที่ต้องมาไกลขนาดนี้ เพราะทราบมาว่ามีนักร้องลูกทุ่งหนุ่มหน้ามนนะคะ ขอวางไมค์สักครู่ แล้วก็มา

นิวยอร์กนะครับผมซึ่งจริงแล้วเนี่ยอาชีพหลักจริงเป็นนักร้อง นักร้องลูกทุ่ง ครับผม นักร้องลูกทุ่งครับ
อุดรธานีแล้วก็ถือว่าเป็นคนชอบร้องเพลงครับตั้งแต่เด็ก
โตขึ้นมาหน่อยก็ขยับไปเป็นแข่งระดับระดับจังหวัดบ้างแล้วก็ระดับภูมิภาค
ก็มีโอกาสเข้าแข่งในระดับประเทศด้วย ใช่ครับ ก็ได้ รับ ครับเป็นก็รางวัลพระราชทานจากทุนกรมหลวงบุรัตน์ นะครับเป็น รางวัลชนะเลิศ ใช่ครับโอ้รางวัลสูงสุดที่เราเคย ได้รับใน ฐานะ นักร้องลูกทุ่ง โอ้โ ห แน่นอนได้รางวัลแบบนี้ต้องเคยออกอัลบั้มด้วย

อัลบั้มแรกตอนนั้นก็เป็นสี่หนุ่มเพลงรักนักร้อง
คอนเซ็ปต์ตัวเองเนี่ยเป็นนักร้องลูกทุ่งอีสานแต่นั้นมาเลยครับ
ถึงแม้ว่าจะมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแต่ก็ยังไม่หยุดในการร้องเพลง

ล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งบอกออกซิงเกิ้ลใหม่ด้วย

ถ้าฮักเขาเราจบกันแปลว่าถ้าเธอรักกับเขาเนี่ยเราก็เลิกกันเถอะ

ก็ผลงานเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ประพันธ์โดยพี่หนูมิเตอร์

ถ้าหากเขา ก็จงลืมอายสา สิ่งที่แล้วมา จะคิดว่าเป็นแค่ฝัน
ถ้าหากเขา เขาก็ต้องจบกัน ขาดเลยความสัมพันธ์ วันนี้เลยดีกว่า

จริงแล้วเป็นคนหน้าตาไม่ดีผู้หญิงก็ทิ้งบ่อย

จุดเริ่มต้นก็เริ่มต้นจากผมได้รู้จักกับพี่ชายคนหนึ่งครับ

ผมก็คือพี่ธงธวัชชัยอินทศรก็จริงๆแล้ว
พี่ธงก็เป็นคนนครสวรรค์แล้วก็จบจุฬาแล้วก็ไปอยู่นิวยอร์ก
ประมาณสามสิบปีครับไปเปิดร้านอาหารไทยที่นู่น
พอดีพี่ธงกลับมาอยู่เมืองไทยก็เลยแนะนำว่าพอดีพี่มีสูตรก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็ถือว่าอยากให้ภูผาเนี่ยสนใจไหมถ้าสนใจลองมาเปิดดู
แต่พี่เขาบอกว่าถ้ายังไม่ไปชิมร้านพี่อย่าเพิ่งไปเปิดนะต้องไปชิมก่อน
หลังจากนั้นไม่กี่วันผมก็เดินทางไปนครสวรรค์เลยครับ
จากอุดรไปนครสวรรค์เลยเพื่อไปชิมก๋วยเตี๋ยวฝีมือพี่เขา

ที่แรกรู้สึกว่าผมเชื่อไหมพี่ผมทานก๋วยเตี๋ยวมาเยอะมาก
รู้สึกว่าก๋วยเตี๋ยวร้านพี่เขาเนี่ยอร่อยที่มากที่สุดในชีวิตผมเลยนะ

พอไปกินเสร็จปุ๊บเราตัดสินใจแล้วว่าก๋วยเตี๋ยวร้านพี่อร่อยแล้ว

ใช่ก็มาอยู่ที่นครสวรรค์ครับมาเป็นเหมือนลูกจ้างเลยนะครับ

ต้มน้ำซุปคือเรียนสูตรทุกกระบวนการการทำก๋วยเตี๋ยว
คือต้องทำตั้งแต่ศูนย์จนออกมาเป็นจานเลย

ผมรู้สึกว่าทางนครสวรรค์เขาก็มีรสชาติอร่อยอีกแบบนึง
ผมเรียกว่าพอกลับมาอยู่อุดรเราจะมาปรับรสชาติยังไงให้เข้ากับคนอุดร
เพราะว่าคนอีสานเนี่ยส่วนใหญ่จะชอบกินอาหารรสจัด

มีการปรับปรุงเพิ่มปริมาณเครื่องเทศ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
นะครับ อ่านี่แหละที่บอกว่าใส่เครื่องเทศนี่ ใช่ครับ
สี่สิบชนิดเลยทีเดียวนะฮะ นี่มีอะไรบ้าง ใช่ครับผม ก็มีนี่ครับ
ข้างบนนี้ครับ คือส่วนผสม ข้างบนนี่คือวางทั้งหมดเลย
ทั้งหมดอยู่ในนี้ซึ่งก็จะเป็นสมุนไพรไทยและจีน
ใช่ครับ ซึ่งตัวนี้เราก็สั่งมาจากเยาวราชเลย สารกันนะครับผม
ทุกเดือนครับ นับด้วยตาตะกี้คร่าวๆตรงนี้มีสามสิบเก้าชนิด
ครับ ใช่ไหมอีกชนิดหนึ่งก็คือกระดูกอย่างนี้ป่ะ ใช่เช่นพวกกระดูก
พวก เครื่องเทศที่อยู่หลังร้านด้วยครับผม
กระดูกเราใส่กระดูกกี่กิโลเนี่ยเยอะ ก็กระดูกก็อย่างละ
อย่างละครึ่งโลแล้วก็กระดูกขาคู่อีกคู่อย่างละคู่ครับ
อะนี่เรารู้ในเรื่องของน้ำซุปแล้วนะครับผมนี่เขาบอกสูตรเด็ดมันอยู่ที่ตัวน้ำซอสตัวนี้
ซึ่งเป็นซอสที่ปรุงสำเร็จเลยถูกไหมครับสองอันนี้แตกต่างยังไงครับ
ก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนของน้ำตกครับที่ใส่ก๋วยเตี๋ยวเรือ อันนี้น้ำตก
เตี๋ยวเรือน้ำตก อ่านี่ฮะ อ่าแล้วเนี้ย ใช่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำต้มยำ
ต้มยำ เฮ้ยใส่นี่เหมือนกันเหรอ ต้มยำแล้วก็น้ำเย็นตะโฟ ใช่ครับ
รสชาติจะต่างกันสอง อันนี้เป็นอะไร รสชาติต่างกัน อันนี้ก็จะออกอ่า
กลมกล่อมแบบแซ่บแซ่บนิดนึง ครับผมอันนี้ก็จะครบรสแซ่บแซ่บอันเนี้ย
เปรี้ยวหวาน เผ็ดครับผมเน้นเปรี้ยวหวาน อ๋อ
เรื่องราวกันไปคร่าวๆแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาบุกหน้าเตา
ล้วงลึกสูตรลับของก๋วยเตี๋ยวเรือนิวยอร์กกันต่อจ้ะ เรามีทั้งหมูทั้งเนื้อเลย
ใช่ครับ ครับ เนื้อตุ๋นตัวนี้ ตุ๋นยังไงอะไรยังไง
ใช้เนื้อ ส่วนไหน อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเปื่อยครับเราใช้เวลาตุ๋นก็ประมาณสามชั่วโมงครับ
แล้วก็จะใช้สมุนไพรจีนเป็นส่วนผสมในการตุ๋นด้วยหมูเนี่ยเราก็หมักหมักไว้ข้ามคืน
จะช่วยให้น้ำหมักเนี่ยเข้าไปอยู่ในส่วนผสมของเนื้อหมูอย่างแบบ หมูจะได้นุ่มแล้วก็จะได้หอมอร่อยด้วย